มื้อนี้ข่อยมาลุยตลาดอุดรเด้อ

เปลี่ยนได้เปลี่ยน ก็ตั้งใจจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอะครับ อย่าง
เรื่องแรกเลยที่ผมเห็นก็คือเรื่องหวยนี่แหละฮะ
เพราะว่าผมเห็นว่ามันไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นธรรม

เราเลยอยากให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆ

เป็นเรื่องพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์

เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องที่มันไม่ดีอะ

เป็นที่แรกครับของภาคอีสานครับ

มากครับก็จากข้อมูลที่เรามีเราก็เลยเลือกที่นี่ครับ
ทั้งหมดมีปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยฮะปาร์ตี้ลิสต์เราส่งประมาณสิบคน
แล้วก็มีเขตอีกเจ็ดครับ วันนี้มีอะไรมาฝากพี่น้องชาวอุดรมั้งครับ
อ่านโยบายของเราหลัก นโยบายของชาวอุดรใช่ไหมฮะ
ชาวอุดรก็คงจะเป็นเรื่องอาชีพคนขายลอตเตอรี่นี่แหละฮะเพราะว่าคนขายลอตเตอรี่ในอุดรเนี่ยเยอะมากนะฮะ
แล้วตอนนี้เมื่อคืนที่ผมสัมภาษณ์ก็เหมือนเดิมครับ รับมาแพง รับ เก้าสิบแปด บาท
เราจะทำยังไงให้คนเหล่านี้ได้โควต้าอย่างทั่วถึง และเป็นธรรมไม่ต้องไปต่อแถวกด
ทำยังไงให้เขาใช้เป็นอาชีพเลี้ยงชีวิตได้ มีสวัสดิการที่ดี ผ่อนบ้านผ่อนรถได้
ไม่ใช่แบบขายหวยแล้วก็ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นแค่อาชีพเสริมครับ
คงเอาอาชีพคนขายลอตเตอรี่มาฝากชาวอุดรครับ นอกจากนโยบายลอตเตอรี่แล้วยังมีนโยบายอื่นที่จะ
หลักๆที่จะชูต่อไปก็คืออ่านโยบายของอาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับ
แพลตฟอร์มออนไลน์ digital marketing ทั้งหลาย เรื่องเหล่านี้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ย
ควรได้รับการดูแลแล้วก็สนับสนุนควร คือเขาควรที่จะต่อสู้กับต่างชาติได้
ไม่ใช่แพลตฟอร์มต่างๆ ที่ได้เอามาเอาเงินของเราเนี่ยเป็นของต่างชาติหมด
เป็นของจีนเป็นของสิงคโปร์หมดของคนไทยไม่มีเลยทำยังไงให้เราสามารถ
ครับผม สวัสดีครับ เหมือนกองสลากพลัสนะ ประเทศเราก็มีสิ่งดีๆได้นะ ผมจะดูแลประชาชนเหมือนดูแลลูกสวัสดีครับ เอาขอเสียงพี่น้องชาว